ข่าวนี้กันหน่อยค่ะโอ้เอามาให้ดูเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์ตัดอารมณ์กันหน่อยนะคะ
คือเขาบอกว่าลูกเนี่ยไม่ค่อยได้กลับบ้านไงก็เลยชวนเพื่อนลูกกลับไปหาแม่ที่บ้าน
แล้วก็ตั้งใจเลยซื้อข้าวของมาเพียบกะจะตั้งวงกินหมูทะกับแม่

ถูกต้องกระเป๋าใบเดิมกลับไปอย่างไวอะเนี่ยคุณผู้ชม
คนคิดถึงแม่เนี่ยโอ้โหรีบขนข้าวของของมาฝากแล้วแม่

กะจะแบบเมาส์มอยคุยกันกินหมูท้าไป
คุยกันยาวแต่ก็เพื่อความปลอดภัย
ผลการตรวจออกมาเนี่ยโอ้โหเอาแม่แม่แม่
แม่สองขีดแม่สองขีดครับ
ถูกต้องค่ะแล้วคุณดูสิสองขีดแบบชัดมาก

แล้วก็บอกว่าแม่อีกสิบวันเดี๋ยวเจอกันนะ

เออใช่ฮะแต่คุณแม่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะ

อันนี้ก็ต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะ

ลูกก็เลยไปตอบว่าจริงเจอกันออนไลน์เหมือนเดิมนะแม่
เออเอามาให้ดูนะคุณผู้ชม
คุณหมอเขาถึงเตือนกันเนอะเวลาที่เรากลับบ้าน
ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
ต้องมั่นใจว่าตัวเองไม่เอาเชื้อไปให้ผู้สูงอายุในบ้านด้วยนะครับ